หนึ่งคู่รักไม่ สิอดีต อดีตค่ะ อดีต

คือคิดว่ากลับมารักกันใหม่นะคะสำหรับ รูปภาพของแตงโมแล้วก็โตโน่ ใช่
ถูกต้องแล้วแล้วก็บรรดาแฟนคลับเขาก็เห็นตำตาเลยนะคะ
หลังจากที่ทั้งคู่ไปพบกันโดยบังเอิญ
ที่สนามบินดอนเมืองแล้วก็มีภาพความประทับใจมาฝาก
บอกว่าจริงแล้วคนเลิกกันเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องหมางเมินใส่กัน
มันจริงนะคุณไม่เชื่อไปดูภาพกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เมื่อสองวันก่อนแตงโมภัทรธิดา
เพิ่งจะให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อออกโรงเตือนอดีตสามี
เปลี่ยนสถานะจากพี่โน่เป็นน้องโน่
ให้ระมัดระวังการพาดพิงถึงแฟนเก่า

จนคิดว่าดูท่าอดีตสามีภรรยาคู่นี้จะต่อกันไม่ติด
ปิดฉากรักแบบไร้เยื่อขาดใยโดยสิ้นเชิง
แต่เมื่อวานนี้ก็มีเหตุให้กระหึ่มโลกโซเชียล
เมื่อแฟนคลับซึ่งเดินทางไปส่งโตโน่

และเป็นช่วงเวลาไล่เลี่ยกับที่แตงโมไปถึงเช่นกัน
เลยเป็นเหตุให้อดีตคู่รักโมโนปะหน้ากันโดยบังเอิญ
ทำเอาแฟนคลับตาลุกวาว
แชะภาพที่ต้องเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์

เอามือลูบศีรษะของฝ่ายหญิงอย่างอบอุ่น

จนมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
อยากเห็นทั้งคู่มาคืนดีกัน
บางก็อิ่มเอมไปกับความรู้สึกดี
ที่ทั้งคู่ยังมีให้ต่อกัน
แม้สถานะจะเปลี่ยนไปก็ตาม

ที่มีแฟนคลับบางคนกล่าวหาว่าสาวแตงโม
ใจไปหาอดีตสามีที่สนามบิน
เพราะในขณะที่ฝ่ายชายลองใต้ไปเล่นคอนเสิร์ต
ฝ่ายหญิงเองก็มีไฟล์ทขึ้นเหนือ
นัดรวมตัวกับคนสนิทที่จังหวัดเชียงใหม่
และเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าแม้เลิกรา

เพราะถึงอย่างไรทั้งคู่ก็ยังมีผู้จัดการส่วนตัว
ดูแลคิวงานคนเดียวกันนั่นเองค่ะ